คุณผู้ชมค่ะสารภาพกันมาดี
ใครตกเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของไอ้เต้ากวินลูกแม่ริต้า
กันบ้าง น่ารักจริงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคือแบบหลายกิจกรรมหลายโมเมนต์ที่พ่อแม่เขาแต่งตัวให้ลูก
แล้วคือน้องแบบเอาอยู่ทุกลุคเหมือนแบบคุณชายตัวจิ๋วอะไรแบบนี้นะคะ
หลายคนเชียร์บอกว่าพี่ลิต้าคนแรกยังน่ารักขนาดนี้
สะกิดคุณกรคุณกรก็ผัดกันสะกิดไปสะกิดมา
คนที่สองต้องตามมาแล้วไหมล่ะแม่นะฮะ
ริต้ามีเบบีมาเป็นเพื่อนเล่นให้น้องกวินลูกชายนะ
อีกสักคนได้ไหมแม่บอกเลยว่าลุ้นไปพร้อมกันดีกว่า
เพราะว่าล่าสุดค่ะริต้าประกาศออกสื่อแล้ว
บอกว่าช่วงนี้กำลังเตรียมความพร้อม
สำหรับการมีเบบีค่ะคุณค่ะถูกใจ
ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมร่างกายกินอาหารบำรุงนะพี่แจ๊ค
คือทุกอย่างคือพร้อมเพอร์เฟคเลย
แล้วพอถูกถามว่าท้องสองคุณแม่
สมัยนี้มันเลือกเพศลูกได้นะเทคโนโลยีมันล้ำหน้า

เจ้าตัวยอมรับว่าแอบหวังเล็กในใจ
แต่ถ้าถึงเวลาที่ท้องคนที่สองขึ้นมาจริง
จะเป็นลูกชายหรือจะเป็นลูกสาวก็ไม่ติดค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เอาจริงลิต้ากับพี่กรสามีนี่นะ
ตั้งใจวิธีธรรมชาติกันก่อนแล้วกัน
หากว่าไร้วี่แววแล้วก็เดี๋ยวปรึกษาคุณหมอเป็นตัวช่วยอีกทางค่ะ
ก็บำรุงด้วยแล้วก็ตั้งใจให้เขามีเวลาห่างกันนิดนึงหมายถึงว่าอยากให้ระยะอายุของลูกทั้ง
สองคนนี่ พูดถึงทั้งสองคน แล้ว ค่ะ เอ อแม่ในอนาคต
มี แน่นอน ใน เออ ปี จะทันปีนี้ไหมพี่ปี ตั้งใจหา เออปีนี้เนาะปีนี้ เนาะ ปีนี้ก็อยากให้เป็นปีนี้ถ้าถามจริงๆก็เอออยากมี เออมีลูกชายแล้วถ้าเกิดเราได้มีลูกสาวก็คงดีแต่ว่าสุด
ท้ายก็เป็นเรื่องของธรรมชาติอะไรอะไรก็ได้ก็อย่างน้อยเขาได้มีพี่น้องค่ะ อะไรก็ได้ ถ้ามาแล้วประกาศไหมคะ?
ปุ๊บถ้าเกิดถึงฤกษ์แล้ว เลิกเลิกใช่ มีฤกษ์งาม ฤกษ์งเออต้องมีฤกษ์ด้วย เออ อันนี้คือ ดูฤกษ์ เรื่องงามยาม
ยามดีในการประกาศไม่ถือถือ

มากกว่า คุณกรณ์จะเป็นคนที่แบบถือเรื่องอะไรแบบเนี้ยถือเคล็ดใช่ไหมคะ เอาล่ะ ให้มาไวๆ สมใจแม่ ๆ นะจ๊ะ ค่ะ อืมค่ะ เออ นะคะ